วินมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคนนี่แหละตีกัน
คุณผู้ชมเขาแชร์ในโลกโซเชียลเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชม
เป็นคลิปแอบถ่ายดิฉันว่าน่าจะถ่ายจากฝั่งร้านขายทุเรียนเนี่ย

เห็นไหมคือเป็นวินจักรยานยนต์อยู่แถวดินแดงนี่แหละค่ะ
ก็ผู้ชายสองคนคนหนึ่งเขาใส่หน้ากากอนามัยอยู่
อีกคนนึงสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ตีกันตุ๊บตับไม่มีใครยอมใครเลยนะ
แล้วมีเหมือนกับเป็นคนที่สวมเสื้อวินอยู่ตรงกลาง
เหมือนกับเขาคอยเป็นกรรมการคอยห้ามอะค่ะ
ทีนี้พอหลังจากหยุดตีกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีปากเสียงกันอยู่นะ

บอกว่าวินมอเตอร์ไซค์ชกต่อยกันเหตุแย่งลูกค้า
ถูกอีกฝ่ายไปรับมาส่งตัดหน้า
นี่ค่ะคือปกติเราจะได้ยินแบบจบแบบวินวินใช่ไหม
คราวนี้คือเจ็บแบบวินวินคือวินทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บนี่แหละค่ะ
ก็พอคนเห็นคลิปนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์
ดูสิพอใช้วินแบบนี้
แล้วมันยังมีเรื่องการแหย่งลูกค้าเรื่องการทะเลาะวิวาดกัน
ยังทะเลาะกันเองเลยอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มีคนก็วิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่เห็นคลิปนี้
บอกว่าหมดยุคแล้วนะที่จะยอมจ่ายห้าร้อยบาทและขอตบสักป้าบ
คืออันนี้เขาหมายถึงค่าปรับไงคุณ

เมื่อก่อนเราก็จะได้ยินว่าจ่ายห้าร้อยบาทค่าปรับ
ขอตบสักทีได้ไหมจ่ายห้าร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือตอนนี้ค่าปรับเพิ่มขึ้นเลยแล้วนะคะ
คือไม่เกิน ห้าพัน บาทเรื่องของการทะเลาะวิวาทในที่สาธารณะ
อันนี้เป็นกฎหมายมาตรา สามเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ
ใช่นะครับส่วนโทษของค่าปรับตบตีทำร้ายร่างกาย
อาจจะเจอคุก๑เดือนปรับไม่เกิน๑๐๐๐บาท
อันนี้เราพูดคุยกับทนายเจมส์ของเรา

นะครับในการดูเรื่องข้อกฎหมายนะครับ